ถ้าใครเจอเนี่ยเป็นพี่บุ๊กเป็นน้ำแข็งจะกลัวไหม
ยังไงฮะ โอ้ต้องกลัวสิอยู่ดีๆมาบุกบ้านกลางดึกเลย อุ๊ยกลัวสิ
แล้วเขาบอกว่าอาวุธเนี่ยนะ น่าจะครบมือ ครับ เหรอฮะ
มีดมีไม้มีและน่าจะมีปืนเพราะว่าได้ยินเสียงปืน

แจ้งความเขาบอกเดือดร้อนทำกันแบบนี้เนี่ย

ครบมืออีกไม้มีดยาวอีกนะฮะ คุณผู้ชมเดาไว้ในใจว่าชายกลุ่มนี้เขามาทำไมที่บ้านนี้

ทึกเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมครับ

มีมีดมีไม้และคาดว่าจะมีปืนด้วย

อ่าถามคนชื่อน้อยในบ้านนะครับ
แล้วแป๊บเดียวนะก็มีเสียงผู้หญิงวัยกลางคนตะโกนออกมาบอกว่า น้อยไม่อยู่ แต่ชายกลุ่มนี้ไม่เชื่อครับ เดินเข้าไปถึงประตูบ้านทุบประตูบ้านด้วย ส่งเสียงเอะอะโวยวายตาม
ในคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นได้ฟังไป แล้วมันยังมีคลิปที่ถ่ายจากในบ้านช่วงเวลาเกิดเหตุด้วยนะครับ ค่ะ ครับ

เด็กถ่ายไปกลัวไปถ่ายไปกลัวไป

มีช่วงหนึ่งภาพมันมืดไปเพราะอะไรรู้ไหม

จังหวะที่กลุ่มชายชะกันเนี่ยบุกเข้ามาพังประตูครับ
แล้วก็ไปเขย่าตัวหญิงวัยกลางคน

แล้วก็เป็นแม่ของคนชื่อน้อยเนี่ย

น้อยมันขี่มอเตอร์ไซค์ไปหมู่บ้านตรงนี้

คือคุณป้าพยายามบอกว่าไม่อยู่ไม่อยู่ลูกไม่อยู่ถูก
แต่ก็โดนขู่ตลอดนะครับ

เนี่ยฉันเนี่ยฉันเนี่ยเป็นป้า

คือจะบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้จักนะครับ
ช่วงท้ายคลิปที่กลุ่มชายชะกันขี่รถจากไปนะครับ

มันมีเสียงดังคล้ายปืนขึ้นอีกสองครั้งสองนัดด้วย

เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
อยู่ที่ไซน้อยนนทบุรีนี่เอง
หน้าบ้านก็มีกล้องวงจรปิดนะฮะ
ตัวเดียวกับที่บันทึกภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปแรก

พี่น้อยเล่าแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย

ส่วนแม่ลูกชายหลานสาวเนี่ย

พี่น้อยคืออยู่ตรงไหน นะ ครับ
ต้นเหตุของเรื่องคือย้อนกลับไป ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ
คือพี่น้อยกับแฟนเนี่ยเขาไปกู้ยืมเงินหมื่นห้า
จากคนกลุ่มหนึ่งคิดดอกเบี้ยแบบดอกลอยนะ
ดอกลอยคือวันละสามร้อยใช่ไหม

คุณจะส่งเงินต้นหมื่นห้าครบ

คือจ่ายมาครบตลอดจนกระทั่งสิบเอ็ดมีนาคม
เขาจ่ายดอกเบี้ยโดยโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันไปสองร้อยบาท

ดึกเหมือนกันเหมือนเมื่อกี้เลยมาสี่ทุ่ม
ดึกกว่าเมื่อกี้อีกสี่ทุ่มนะครับ
พอรุ่งเช้าเนี่ยพี่น้อยก็บอกว่าเขาไปบังเอิญไปเจอผู้ชายสองคนที่อยู่ในกลุ่มนี้

คราวนี้ก็ทวงกันไงครับมีปากเสียงชกต่อยกัน
และเป็นเหตุให้ชายสองคนนี้ไปตามพวกมาแล้วบุกไปหาเขาที่บ้าน
จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปแจ้งความแล้วผมรู้สึกว่าผมโดนข่มขู่คุกคามนะครับ
ไปที่สพไซน้อยแต่เขาบอกคดีมันไม่คืบฮะ ครับ เหตุมันเกิด
ใช่ใช่ครับ แต่เขามาทวงแบบว่าดึกแล้วมันไม่สมควรนะครับถ้ามากลางวันตามปกติผมก็โอเคครับเพราะผมไปกู้เงินเข้ามาเขาบอกทำไมวันนั้นไม่แจ้งดู
ผมไปแจ้งที่ก็เขาไม่ให้เข้าข้างกันนะครับ อืมอะเอาเอาเช้าวันที่สิบหกที่เราเราไปแจ้งความ บอกว่าไง เอาไปคืนนั้นเลย ตำรวจว่ายังไงบ้าง ใช่ครับผมไปคืนวันที่สิบห้าเลยครับ ใช่ ตำรวจเขาถามอะไรมาว่าเอาไปต่อยเขาทำไมแล้วเขาจะหา
จับใครได้เนี่ยทั้งที่ผมมีหลักฐานแต่เขาไม่เอาไม่ดู ไม่ดูวงจรปิดที่เราเอาไปให้ ใช่ไม่มีดูรูปเลยไม่ดูอะไรทั้งสิ้น
เราจะไปแจ้งเรารู้สึกแค่บุกลุกเราไม่ปลอดภัย
ใช่ครับผมผมกลัวผมไม่ปลอดภัยอะ

มันเป็นเรื่องที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ทุกท่านเนี่ยให้ความสนใจเพราะมันเป็นนโยบายของรัฐบาลพี่บุ๊
ใช่ฮะนี่แหละฮะล่าสุดครับชุดสืบสวนสพไซน้อยเนี่ย
ลงไปพื้นที่ไปเก็บหลักฐานที่บ้านของนายน้อยนะครับ
แล้วก็ให้ผู้เสียหายไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
โดยยืนยันบอกว่าไม่ได้เพิกเฉยนะเพราะว่าอย่างที่ผมนำเรียนไปครับ
เรื่องปล่อยเงินกู้เรื่องผู้มีอิทธิพลเนี่ย
ท่านภูมิกับสภไซน้อยเนี่ยมีนโยบายปราบปรามอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
นะฮะก็ผมจะพูดทุกครั้งไอ้ข่าวแบบนี้
คือเป็นหนี้ต้องใช้แต่ทวงต้องทวงอย่างเป็นธรรม
เออ ทวงมีเรื่องอาวุธครบมืออีก แบบนี้ น่ากลัวจังเลยนะคะ
กลัวนะฮะสงสารคนในบ้านด้วยนะครับ